คุณผู้ชมครับส่วนช่วงนี้เรามาตรวจสอบเรื่องของสภาวะทางเศรษฐกิจแล้วก็ร่วมของรวม
ถึงเรื่องของการลงทุนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันกับทางด้านของคุณชัยพรน้อมพิทักษ์เจริญนะครับ เป็นผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์นะครับ แล้วก็คุณดลนภัทรเย
นะครับเป็นผู้อำนวยการส่วนที่ปรึกษาการลงทุนจากหลักทรัพย์บัวหลวงในช่วงของครอบครัวบัวหลวง Econ Index ครับ เชิญเลยครับ สวัสดีครับคุณอรัชพรและผู้ชมทางบ้านครับก็ต้อนรับกับการหยุดยาวนะครับมาห้าวันเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าจริงแล้วเมื่อวานตลาดหุ้นไทยนะครับไม่ได้หยุดเมื่อวานนะครับ
ว่าเป็นวันทำการของตลาดหุ้นไทย เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยปรับตัวขึ้นบวกนะครับ
บวกไป ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ จุด หรือว่าปิดปิดขึ้นไปที่จุดสูงสุดเกือบสูงสุดของวันเลยทีเดียวนะครับ

เหมือนกับว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เราหยุดไปเนี่ยมันมีเหตุการณ์ร้ายๆเข้ามานะครับ
แต่ว่าไม่ได้มีผลกระทบต่อตลาดเงินตลาดทุนเลย
ไม่ว่าจะเป็นการก่อการร้ายในฝรั่งเศสในวันศุกร์
แล้วก็มีการรัฐประหารนะครับที่ตุรกีนะครับ
แต่ว่าคราวนี้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อตลาดโดยรวม

มีหลาย ๆ ประเทศที่เขาเปิดทำการเนี่ยเขาก็ปรับตัวสูงขึ้น

ที่มี ได้รับผลกระทบ บอกว่าได้รับผลกระทบ
แต่ก็ยังตามปรับตัวขึ้นหมดเลยนะ
ตอนนี้ประเด็นนะครับอย่างที่เราเคยคุยกันหลายครั้ง
ทำให้มุมมองของนักลงทุนต่อเศรษฐกิจของโลก
ของประเทศอังกฤษของกลุ่มเศรษฐกิจของยุโรป
ดูเหมือนปีหน้าเนี่ยจะอยู่ในสภาพที่แย่ลงนะครับ
ฉะนั้นเม็ดเงินเนี่ยก็ต้องคิดแล้วว่าเอ๊ะสงสัยเอง
ประกอบกับในส่วนของมุมมองของเราเอง
ที่เรามองว่าธนาคารกลางสหรัฐ
ที่เคยฮึ่มว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ย นะครับ
ปรากฏว่าในสถานการณ์แบบนี้เนี่ย
ตัวเลขของอเมริกาเองก็เริ่มแผ่วลง
ฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้โอกาสเราจะเห็น

แต่นี้การเลื่อนเนี่ยมันไม่ใช่เลื่อนแค่เดือนสองเดือนนะครับ
เขามองว่าการเลื่อนการตัดสินใจขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในครั้งหน้า
จะเลื่อนไปถึงสิ้นปีหน้านะครับ สิ้นปีหน้าเลย สิ้นปี
ฉะนั้นเนี่ยเม็ดเงินเนี่ยแน่นอน
จะตกเฉลี่ยสัปดาห์ละ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ
แต่ว่าในสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับตัวเลขเนี่ยเริ่มทะยานขึ้นแรงขึ้น
แล้วก็ล่าสุดนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ตัวเลขซื้อสุทธิของนักทุนต่างชาติในตลาดหุ้นเอเชีย
รวมกันทั้งสิ้น สี่จุดหก พันล้านเหรียญสหรัฐครับ
แสดงว่าเงินไหลเข้าทั่วภูมิภาคเลย แรงขึ้นเรื่อย แล้วแรงขึ้น แรงขึ้นเรื่อย
นะครับเรามาอัปเดตของประเทศไทยบ้าง
เมื่อวานนี้เนี่ยยอดซื้อสุทธิของต่างชาติเข้ามาในตลาดหุ้นไทยเนี่ย ห้าพันสี่สิบเก้า ล้าน ห้าพันสี่สิบเก้า ล้าน
แต่ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยย้อนหลังสามสิบวันนะครับ
เฉลี่ยวันละ หนึ่งจุดสาม พันล้านบาท ครับ
แล้วก็เทียบกับค่าเฉลี่ยสามเดือนนะครับอยู่ที่หกร้อยยี่สิบแปดล้านต่อวัน
แสดงว่าการไหลเข้าของกระแสเงินต่างชาติเข้าตลาดหุ้นไทยเนี่ย
รอบนี้ระยะสั้นเนี่ยโอ้โหมาแรง มาแรงเลย

นะฮะก็คือเมื่อกี้พี่นิดบอกว่าเงินเข้า ห้าพัน เมื่อวานนี้
แต่ว่ามูลค่าซื้อขายเฉลี่ยเมื่อวานเนี่ยอยู่ที่
หมื่นล้านนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะฮะแล้วก็แต่ว่าถ้าเกิดเทียบมาตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ

นะครับแต่ถ้า ก็เรียกว่าซื้อแบบหนักขึ้นนะ
แล้วก็เทียบทั้งปีเนี่ยก็อยู่ประมาณหกหมื่นสาม

ในเดือนของกรกฎาเนี่ยนะครับเรียกว่าเข้ามา

ครับ นะครับแต่นี้ คำถามก็คือ ว่านะครับนักลงทุนไม่แน่ใจว่าเงินจะจะทำยังไงดี อืม จะทำยังไงดี อ่า
เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยก็หลายคนก็สงสัยเอ๊ะหุ้นตอนนี้มันก็ขึ้นไปหมดแล้ว

เห็นว่าหุ้นไม่ว่าจะเป็นสื่อสารธนาคารเมื่อวานหุ้นนะครับ

ตัวเนี่ยขึ้น เก้า ตัว ลงแค่ตัวเดียวเอง แต่ว่าเป็น Big Cap ทั้งนั้นเลย
จะลงทุนตัวไหน ทำยังไงดี ใช่
ก็ตอนนี้เราบอกว่าสิ่งที่ง่ายที่สุดนะครับ

จริงแล้วกองนี้เนี่ยคือกองที่ลงทุนในตลาดทุนไทย

แล้วก็ลงทุนอยู่ในตลาดหุ้นไทยนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีหุ้นที่กองทุนนี้ซื้ออยู่เนี่ยประมาณ สามสิบเอ็ด บริษัท สามสิบเอ็ด บริษัท
ซึ่งกองนี้ครับจะวิ่งไปกับดัชนีนี้เลย
แล้วเป็นหุ้นที่เข้าข่ายที่ว่าฝรั่งจะต้องซื้อ
ใช่เป็น ตะกร้าไปเลยครับ ง่ายๆ นะครับ
ฉะนั้นถ้าเราดูแบบนี้เนี่ยต้องบอกว่ากระแสเงินที่จะเข้าเนี่ยต้องบอกว่าเพิ่งเริ่มต้นครับ
ครับนะครับตอนนี้ประเด็นอะไรที่เราควรจะจับตาแน่นอนครับ
ตอนนี้เรากำลังจะมีประชามติไงร่างรัฐ
แล้วในขณะเดียวกันระยะกลางล่ะปัจจัยหลักคืออะไร
ตราดอกเบี้ยที่ยังต่ำอยู่ครับ
เราจะอยู่ในภาวะดอกเบี้ยต่ำอย่างนี้ไปถึงสิบสองเดือนครับ นะครับ
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะทำให้ตลาดทุนยังอยู่ในภาพที่คึกคักแน่นอนครับ
ก็สรุปโดยรวมนะฮะ ถ้าเกิดตอนนี้เราไม่
รู้ว่าจะลงทุนอะไร แต่อยากเกาะไปกับดัชนีที่มันมีลักษณะของ fund flow ที่เข้ามาในลงทุนในทุกภูมิภาคเอเชีย

ซึ่งวันนี้นะครับราคา สิบ บาทกว่า

ไม่ว่าเราจะมีบัญชีอยู่โบรกเกอร์ไหนนะครับ

นะครับฉะนั้นถ้าวันนี้เราอยากซื้อเราบอกว่าราคา สิบจุดห้า นะครับ

แล้วเวลาเราอยากจะขายนะครับ สิบจุดสี่ ซื้อได้เลยครับ
เปลี่ยนแปลงไปตามดัชนีเลย นะครับก็ลองดูแล้วกันนะครับสำหรับถูก ต้องถูก ต้องครับ
การลงทุนนะครับที่เป็นทางเลือกอีกแบบหนึ่งนะครับ

ว่าเราจะอยู่ในช่วงของดอกเบี้ยเงินฝากขาลง
แบบนี้ประมาณสิบสองเดือนครับทำให้เรื่องของหุ้น
เรื่องทั้งกองทุนนั้นยังคงเติบโตได้หุ้นปิดเมื่อวานนี้คือบวกไป สิบแปดจุดศูนย์สาม จุดนะครับ
ติดตามว่าวันนี้เปิดตลาดมานั้นจะสดใสมากน้อยแค่ไหนครับ
ผมทัศนัยโค้ทองลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ